ท่านผู้ชมครับแม่เดี๋ยวนี้เวลามีครกมีคลิปอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
มันต้องฟังความให้รอบด้านนะนะ เอาให้ดีเนี่ยต้องเอาทั้งสองฝ่ายนะครับ จริงค่ะ
คือช่วงนี้กำลังน้ำท่วมอายุทยาเนี่ยหนักหลายพื้นที่
ชาวบ้านบอกว่าอยากให้ทางพื้นที่เนี่ยทางเทศบาลมาสร้างสะพานให้หน่อย
สะพานมงสะพานไม้เนี่ยแต่มันมีคลิปนี้นะสร้างกันไปสร้างกันมาเนี่ย
อันนี้ที่เขาอ้างก่อนนะในมุมของชาวบ้านบอกว่า
มีลูกของนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นสอทอในพื้นที่เนี่ย
กลายเป็นว่ามารุมทำร้ายเขาระหว่างการสร้างสะพานนะ
เราถามให้แล้วนะฮะทุกฝั่งเลยนะครับแต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ ลุมต่อยลุงโจ๊ก พวกเทศบาล ใครอะ
ศบาล จริงปะเนี่ย ใช่ มาใช้อำนาจอะไรคะ คนเรามันเดือดร้อน โดนลุมเลยอะ ไม่เห็น
จ๊อบมานี่ นี่ฮะ
เสียงในคลิปบอกรุมต่อยลุงโจ๊ก
นี่ฮะน้ำนี่จะถึงเอวอยู่แล้วต้องมีสะพานให้เดินนะครับ
นี่เป็นคลิปที่มีชาวบ้านถ่ายเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเจ็บยืนอยู่ในน้ำนะ
คู่กรณีอยู่บนสะพานไม้

ระหว่างสองฝั่งนี่คู่กรณีเนี่ยเขาก็เถียงกันไปเถียงกันมาด้วยนะครับ
คือในคลิปเนี่ยมันไม่มีเหตุการณ์รุนแรงอะไรเกิดขึ้น
เพราะมันเป็นหลังจากที่เกิดเหตุรุมทำร้ายกันไปแล้ว

ชาวบ้านเขาก็มาดูกันด้วยถ่ายคลิปกันด้วยคอยห้ามกันด้วย
บอกว่าที่พระนครศรีอยุธยาที่บ้านน้ำท่วมหนักมาก
แล้วทางบ้านขอให้ทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา
ทำสะพานให้ประชาชนแล้วมีสอทอคนหนึ่งแสดงความเป็นนักเลง
เรียกคนมารุมทำร้ายน้าชายค่ะสี่ห้าคน
อันนี้เจ้าของคลิปเขาให้ข้อมูลไว้นะเดี๋ยวท่านรอฟังทางฝั่งของลูกชายของสอทอด้วยนะครับ
เราไปถามมาแล้วนะครับ เราได้มาอีกคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากคลิปนี้เป็นช่วงก่อนเกิดเหตุเลย นี่ฮะ นี่คือลุงโจ๊กนะ
ที่คนในคลิปบอกรุมต่อยลุงโจ๊กอะนะ
กำลังยืนคุยกับคนกลุ่มหนึ่งเรื่องการสร้างสะพานไม้เพื่อจะเดินเข้าในพื้นที่หมู่ห้า
อยู่ท้ายวัดแม่นางปลื้มที่ตำบลหัวรอที่พระนครศรีอยุธยา
แต่ทำไมมันยังสร้างไม่เสร็จชาวบ้านใช้ไม่ได้อะไรประมาณอย่างนี้ฮะ

ความเป็น ทำอะไรมันต้องทำให้ใช้การได้ให้ประชาชนที่เดือดร้อนใช้การได้ ไม่ใช่ฉัน
ให้พายเรือมาจอดแล้วก็พักแล้วก็เดินขึ้นเดินได้

ผมถามว่าทำอะไรได้ปีนขึ้นบันไดคือปีนขึ้นสะพานกันได้ไหม
พอผมพูดไปสทดำบอกว่าไม้หมด
ผมบอกหน้าไม้หมดนี่คือหน้าที่ของพวกพี่ที่จะเสนอไป

ผมบอกไม้หมดนี่คือหน้าที่ของพี่ที่จะเสนอให้ไปหานายกก็
ก็ไม้เขาไม่มีมึงจะให้กูทำยังไง
บอกไม่ใช่ให้พี่ทำพี่ก็เสนอไปดิแล้วจะมาใส่อารมณ์กับผม
เหมือนกับว่าลุงก็กำลังเนี่ยฮะ ต่อว่าไปทางผู้ที่เขาจะมาสร้างสะพานไม้ให้

สุดท้ายก็มีการทำร้ายกัน
แล้วก็เป็นคลิปก่อนหน้านี้ที่มีคนไปเห็นแล้วก็ตะโกนบอกกัน
บอกรุมต่อยลุงโจ๊กนี่นะฮะ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะได้ทราบข้อเท็จจริงกันว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
นี่ฮะ คือ ต้นซอยของวัดเนี่ยที่วัดแม่นางปลื้มนะฮะที่หัวรอพระนครศรีอยุธยา
ระดับน้ำก็สูงสักห้าสิบหกสิบเซนติเมตร
ก็ต้องเดินบนสะพานนะแต่พอผ่านสะพานไปเรื่อยน้ำมันก็สูงขึ้นนะ
คือจุดด้านในนี่เป็นโอ้โหเป็นเมตรเลยนะฮะ
บางจุดเมตรครึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
สะพานทางเดินที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยวันนี้เสร็จแล้วนะฮะค่ะอ่า
ในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ยังเห็นว่ามันยังแหว่งแหว่งไม้ยังไม่พออยู่เลย
นี่ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเราได้คุยกับลุงโจ๊ก
โจ๊กชื่อจริงนายเสริมศักดิ์มีเริกอายุห้าสิบห้าปีนี่
ที่บอกว่าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยลุงโจ๊ก โชว์บาดแผลให้กับคุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราดู
บอกดูแผลลุงนะ ที่ศีรษะ นี่ที่กลางหน้าผากที่โหนกแก้ม
นี่ถ่ายภาพเอาไว้ นี่แก้มยังบวมอยู่เลยลำตัวก็มีแผลถลอกเต็มไปหมด
โจ๊กบอกว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากปีนี้ที่บ้านเนี่ยในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยน้ำมาเร็วมาก
แล้วน้ำเนี่ยท่วมสูงกว่าหลายปีที่ผ่านมา
โจ๊กกับชาวบ้านก็เลยขอให้ทางเทศบาลมาช่วยสร้างสะพานไม้ให้หน่อย
ชาวบ้านจะได้เดินเข้าออกชุมชนหมู่ห้าที่ตำบลหัวรอ
ก็สร้างให้ในชุมชนจนมาถึงถนนหลักตรงหน้าวัดแม่นางปลื้มขอให้มาสร้างให้หน่อย
แต่ปรากฏว่าทางเทศบาลมาทำให้เนี่ยแต่ทำแบบทำครึ่งทางอะ
เหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าลุงโจ๊กเขายืนเถียง
มันเสร็จแค่ครึ่งทางมันไม่ถึงชุมชน
โจ๊กก็เลยไปคุยกับสอทอในพื้นที่ ได้คำตอบว่ามันทำไม่ได้
ตรงนั้นน่ะน้ำมันลึกแล้วไม้เนี่ยมันไม่พอ
ไม้ไม่พอแล้วสำหรับพื้นที่หมู่ห้ามันได้แค่นี้นี่แหละ
ถ้าอยากได้ชาวบ้านต้องไปซื้อไม้มาทำมาต่อกันเอง
หรือไม่ก็หาเรือมาสัญจรเข้าออกชุมชนเอา
อันนี้ลุงโจ๊กบอกนะ มีสอทอคู่กรณี มาที่ชุมชน
แล้วมีพวกมาด้วยประมาณห้าคน
บอกว่ารอก่อนไม่ได้เหรอนะเดี๋ยวไปทำจุดอื่นที่มัน

จากนั้นลุงบอกมันก็เลยมีการแบบโต้เถียงเป็นปากเสียง
กันเกิดขึ้นแล้วลุงก็ถูกทำร้ายเลย
ช่วงที่เขาจะกลับ สทท่านเนี่ยเขาได้นำกำลังนำพักพวกนำลูกหลานมา
เราก็เห็นเหตุการณ์แล้วแต่เราใจด้วยว่าบริสุทธิ์ใจเราก็เดินเข้าไปหา
บอกว่าเดี๋ยวจะคุยว่าเพราะว่าการที่โต้เถียงอย่างนั้นน่ะ
ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์เรื่องเกิดเรื่องมันไม่ถึงขนาดรุนแรงที่จะเกิดเรื่อง
ด้วยด้วยด้วยคำพูดของเรา ลูกเขา ต่อยมาต่อยผมเลย ต่อยแล้วก็อีกสองคนก็ผลักถีบตกสะพาน
ตกน้ำไปตกน้ำไปเขามาลุมกันเลยเขามาห้าคนหกคนทั้งสอทอ
แต่ลงมารุมผมมาสามคน จับหัวเนี่ยจับหัวผมกดน้ำ เหยียบเตะคอ
อยู่ข้างหลังเราก็ไม่มีทางสู้แล้วเราคือเราปกป้องตัวเอง
แต่ผมถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่น่าสมควรจะเกิดขึ้นกับ
ประชาชนที่ ท่านเป็น มีวุฒิมี มีตำแหน่งหน้าที่ที่ชาวบ้านได้เลือกขึ้นไป
อ่าแต่ลุงโจ๊กบอกว่าตัวสอทรเนี่ยไม่ได้ทำอะไรลุงโจ๊กนะ
แต่ลูกชายสอทอเนี่ยทำนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังนะครับ
ลูกชายสอทรเราได้เจอแล้วนะครับเขาว่ายังไงนะครับ
แต่มีชาวบ้านในพื้นที่นะ บอกกับเราว่าเห็นเหตุการณ์เลย
ตอนนั้นตอนเกิดเหตุเนี่ยยอมรับว่าตกใจมาก
เพราะตอนนั้นทุกคนในชุมชนเนี่ยคือที่เรียกร้องไป
คืออยากให้ทางเทศบาลมาทำสะพานเดินเข้าออกให้หน่อยนะ
เอาแบบจากตัวชุมชนไปถึงถนนหน้าวัด
วัดแม่นางปลื้มจุดนั้นน่ะน้ำมันจะไม่ท่วมแล้ว
ติดต่อไปทางเทศบาลเนี่ยก็ไม่มาดำเนินการอะไรให้
พอมาทำก็ทำได้ครึ่งทางบอกไม้หมด
พอจี้ถามไปก็เหมือนกับว่าก็จะมีอารมณ์กลับมาอะไรประมาณอย่างนี้

ตอนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอเห็นคนที่มากับสอทอเข้าไปทำร้ายลุงโจ๊ก
ลักษณะรุมทำร้าย ก็เลยพยายามตะโกนนะให้หยุดนะ
แต่ฝั่งนั้นเขาก็ยังไม่หยุดกันก็เลยมีชาวบ้าน
ยกโทรศัพท์มาถ่ายคลิปนั่นแหละเขาถึงหยุดกันแล้วก็เดินทางกลับไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองตุลาคม วันรุ่งขึ้นสามตุลาคม
ทางเทศบาลทางเทศบาลเขาก็มาอีกทีนึงแต่คราวนี้มาทำสะพานให้แบบจนเสร็จอะ
เดินทางเข้าออกได้แล้วตอนนี้เสร็จครบแบบเส้นทางเลย
คุณลุงเขายืนคุยกันแล้วเขาก็กระโดดถีบลงไปในน้ำค่ะ
เสร็จแล้วก็มีคนตามไปลุมไปทำร้ายอีกค่ะจับกดน้ำด้วย
วันนั้นใช่เราก็เลยตะโกนช่วยบอกว่าอย่าทำร้ายแล้วก็หยิบ
พอเราหยิบโทรศัพท์มือถือเพื่อมาถ่ายคลิปเขาก็เลยหยุดค่ะ
น่าจะใจเย็นกว่านี้นิดนึงทุกคนเดือดร้อนหมดค่ะ
ใครก็อยากได้สะพานหมดแต่ทีนี้คือเขาก็ต้องใช้สติมากกว่าอารมณ์นั่นอย่างนี้
ชาวบ้านตาดำที่อยากได้เหมือนกันพูดขึ้นมาอย่างนี้
เขาจะทำร้ายเราอีกไหมอย่างเงี้ยก็คือกลัวค่ะอยากให้

คือไม่ว่าจะยังไงเนี่ยมันก็ทำร้ายกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ความอัดอั้นตันใจของแต่ละคน

ในช่วงเวลาของน้ำท่วมมันก็มีกันหมดนั่นแหละ
ทางกลุ่มสอทรในพื้นที่นะครับ
ทางลูกชายของสอท
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครพระนครศรีอายุทยา
บอกว่ายอมรับว่าก่อเหตุจริงทำร้ายลุงโจ๊กเนี่ย
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ไปเป็นนักเลง
หรือว่าเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพลอะไรนะแล้วที่ทำร้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกน้องสอทอด้วย
ทุกคนที่ไปคือลูกชายของสอทออาคม ไปช่วยกันสร้างสะพานทางเดินให้กับชาวบ้าน
และความจริงเนี่ยในมุมของเขาเนี่ยเขาขอชี้แจงอย่างนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยามีกำหนด
จะสร้างสะพานทางเดินสำหรับน้ำท่วมให้กับชาวบ้านอยู่แล้ว
ทางเทศบาลได้นำช่างเอาอุปกรณ์ไปทำสะพานให้กับชาวบ้าน
ซึ่งตรงจุดที่มีปัญหาเนี่ยคือหมู่ห้าที่ตำบลหัวรอ
ทีนี้พอทำไปได้สองวันไม้ที่เตรียมเอาไว้สำหรับชุมชนตรงนี้ไม้มันหมด
ก็กำลังจะกลับบ้านกันในวันนั้นที่ว่ายืนเถียงกับลุงโจ๊กเนี่ย
เพื่อจะเตรียมมาใหม่เดี๋ยวจะเอาไม้มาในวันรุ่งขึ้น
แต่ปรากฏว่าคุณลุงเนี่ยเขาไม่เข้าใจ
หาว่าทางเทศบาลจะทิ้งงานจะไม่ทำต่อ
บอกว่าทางเทศบาลเลือกปฏิบัติเอาพวกเอาพ้อง
ตอนนั้นทุกคนพยายามอธิบายแล้ว
ตัวสอทออาคมที่เป็นพ่อก็พยายามอธิบาย

พรุ่งนี้เช้ามามาทำให้แต่ลุงแกก็ไม่ฟัง
สุดท้ายเนี่ยทางพ่อกลัวเหตุบานปลาย
ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยกลับบ้านนะฮะก็กลับกันไป
เช้าวันต่อมาสองตุลาคมทุกคนไปทำสะพานอีก
ลุงมาอีกมาถึงมาชี้หน้าต่อว่าอีก
แล้วปรีเข้ามาจะมาทำร้ายพ่อเขาด้วย
อันนี้ทางฝั่งลูกชายสอทอบอกนะ
จะมาทำร้ายพ่อเขาในฐานะลูกชาย
กลัวพ่อจะเป็นอันตรายก็เลยไปยืนขวาง

เขาเนี่ยถูกต่อยจนตกสะพาน
แล้วยังพยายามจะมาทำร้ายซ้ำอีก
มันก็เลยทำให้เกิดการชกต่อยกันเกิดขึ้น

แล้ววันนั้นมันก็ด่าอีกด่าอีกแล้ว

จะเอาไงวะพูดไม่รู้เรื่องเหรอเออ

แล้วทำไมต้องใส่ลงโวยวายเลย

พี่เข้าใจป่ะเราเป็นลูกอะมัน

ตกลงน้ำแล้วมันโดดตามลงมาเรื่องมันเป็นอย่างนี้พี่

ฝั่งของสทดำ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

ไปมีดมาตะโกนอีกนะ แต่บอกไปเอามีดมาไปเอามีดมาทำไมมันพูดไม่ให้หมดล่ะพี่
นี่ฮะคือในมุมของทางลูกชายสอทอก็เท่า

หานะฮะแล้วก็จะแจ้งความ

ค่ะ อ่าสองฝ่ายสองฝั่ง

คลิปเหตุการณ์นี้ ครับ นะคะ ส่วนเรื่องนี้เรา